กลับมาในสายตรวจโซเชียลเช้านี้นะคะมาดูเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะเลย
กรณีเป็นภาพเหตุการณ์ที่นักศึกษาเขาขับรถมาด้วยกันนั่งรถ กันมา ค่ะ
แล้วก็มีรถตำรวจเนี่ยปรากฏว่าไล่ล่ารถของนักศึกษากลุ่มนี้
ใช้ปืนยิงเลยนะคะใช้ปืนยิงไม่พอหลังจากนั้นไปบังคับให้นักศึกษากลุ่มนี้ลงมาจากรถและทำร้ายร่างกายด้วย แต่ยังเคราะห์ดีว่ามี ใช่
ของตำรวจเฉียวชนเขาก็เลยขับตามมาเพื่ออยากจะให้รถตำรวจรับผิดชอบ
สุดท้ายมาเจอกับเหตุการณ์ที่ตำรวจทำร้ายร่างกายนักศึกษาอยู่
เขาก็เลยจอดรถไว้ข้างหลังมีกล้องหน้ารถถ่ายภาพไว้ได้ทั้งหมด
เหตุการณ์นี้ถูกพูดถึงกันเยอะเลยว่าตำรวจทำไมทำกับนักศึกษาแบบนี้
ใช่ค่ะแล้วหลังจากคลิปนี้ได้ถูกบันทึกเอาไว้แล้วก็เผยแพร่ออกไปเนี่ย
ก็เรียกได้ว่าเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์บนโลกโซเชียลมากเลยทีเดียวค่ะ

ซึ่งตำรวจพิสูจน์หลักฐานนะคะก็เข้าตรวจพิสูจน์วิถีกระสุนรถฮอนด้าของนักศึกษา
ที่ถูกตำรวจกลุ่มงานสืบสวนภูธรจังหวัดพิษณุโลกไล่ยิงค่ะ
พบว่ารถของนักศึกษาถูกยิงที่บริเวณท้ายรถจำนวน เจ็ด นัด
แล้วก็ที่ยางล้อหลังขวาในหนึ่งนัด
พร้อมกับจำลองเหตุการณ์การเฉียวชนของคู่กรณีด้วยนะคะ
ทั้งรถฮอนด้าของตำรวจแล้วก็รถนักศึกษา
รวมทั้งร่องรอยการเฉียวชนรถของนายเจริญเกียรติแซ่เตียวที่ขับตามมาอีกหนึ่งคัน
แล้วก็อย่างที่พี่มิวบอกเป็นเจ้าของคลิปจากกล้องติดหน้ารถยนต์ที่มีการเผยแพร่ทางโลกโซเชียลนี่แหละค่ะ
ต่อมาค่ะพลตำรวจโทชนะสิทธิ์วัฒนวรางกูล
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกก็ได้เดินทางไปร่วมกันดูการตรวจรถด้วยค่ะ
แล้วก็เป็นประธานในการประชุมร่วมกันกับพลตำรวจตรีอดิศักดิ์น้อยประเสริฐ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพิศนุโลก
คณะพนักงานสอบสวนของสภ.เมืองพิษณุโลก
แล้วก็นักศึกษาทั้ง ห้า คนที่ห้องประชุมชั้นสองต่อหน้าอาจารย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมค่ะ
โดยก็ให้นักศึกษาที่ถูกทำร้ายเนี่ยชี้ตัวเลยว่าตำรวจทั้งสามนาย
ซึ่งก็ชี้ว่าเป็นใครนะคะก็ชี้ตัวได้ถูกต้อง
ประกอบด้วย สิบตำรวจเอกสุบินนุชขำ
อยตำรวจโทธนาคารชัยพิพัฒน์
จากหลักฐานต่างๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นการทำลายภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีนโยบายให้คอยดูแลแล้วก็ปกป้องช่วยเหลือประชาช
น จึงเซ็นคำสั่งให้ตำรวจทั้งสามนาย
ออกจากราชการไว้ก่อนค่ะ
นะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับตัวกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหกจะมีคำสั่ง นะครับให้ข้าราชการตำรวจทั้งสามนายนะครับออกจากราชการไว้ก่อน นะครับเพราะโดยพฤติการแล้วเนี่ยผมเรียนว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับไม่ได้มีนโยบาย นะครับมีไม่ได้มีนโยบายในลักษณะอย่างนี้ให้การปกป้องให้การช่วยเหลือข้าราชการตำรวจนะครับที่กระทำความผิด
เบื้องต้นนะคะพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหากับตำรวจทั้งสามนาย

ทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส

และสุดท้ายนะคะพกพาอาวุธปืนและยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะคะที่คนพูดถึงกันเยอะเลยก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมได้ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้งคือคลิปคลิปนี้ค่ะ
คือนักศึกษากลุ่มนี้เขาก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะคนที่ขับรถเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยเขานั่งกันไปห้าคนเขา จะไปซื้อดอกไม้ อืม
เพราะว่าทางมหาวิทยาลัยมีการจัดงานแล้วก็จะได้ดอกไม้สดในตอนเช้า
แต่ปรากฏว่าขณะที่ขับรถไปเนี่ยมีรถอีกคันหนึ่งมาขับปาดหน้าเขา
เขาก็เลยบีบแตรแล้วก็เปิดไฟสูงแต่ปรากฏว่ารถคันนั้นกลับขับไล่ล่าเขา
เขาก็เลยตกใจนึกว่าเป็นคนร้ายคือนักศึกษาก็กลัวบอกว่าเห็นข่าวมีคนร้ายในลักษณะแบบเนี้ย อืม
ขับรถมาชนบ้างอะไรบ้างแล้วก็ก่อเหตุทำร้ายร่างกายก่อเหตุปล้นทรัพย์
เขาก็เลยกลัวเพราะเขาไม่รู้ว่าเป็นใครไม่รู้ว่าเป็นตำรวจก็เลยขับหนี
พอขับหนีแล้วเนี่ยรถที่ขับตามมายิงใส่เลยค่ะยิงใส่หลายนัดจนสุดท้ายเขาก็จอดข้างทาง
แล้วคนในรถที่ขับไล่ล่าก็ลงมา ไม่ได้แต่งเครื่องแบบตำรวจนะคะ อืม
ลงมาแล้วไปบังคับให้รถนักศึกษาเนี่ยให้ออกมาจากรถไปเคาะไปตะโกนด่า
ให้ออกมาจากรถนักศึกษาทั้งห้าคนก็ตกใจกลัวลงมาจากรถ
หลังจากนั้นถูกทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรง เอ๊ะ เรามีเสียงจากคลิปไหมคะ
ถ้ามีเสียงปล่อยเสียงมา ปล่อยเสียงได้เลยนะคะ
ถ้าเกิดฟังเสียงดีเนี่ยจะได้ยินเสียงเลยว่า
เหมือนกับโอ๊ยรุนแรงเลยอะเตะ
กระทืบอะ นะคะแล้วก็มีการบังคับให้ใส่กุญแจมือ อืม

มึงมา น้อง อืมอ๋อ มึงชนกูแล้วหนี มึงเอามาจากไหน มึงเอามาจากไหนมึงเอามาจากไหน
เนี่ยค่ะเป็นเสียงเหมือนด่าไปด้วย เตะไปด้วย กระทืบไป ด้วย ใช่ ถามว่า เมามาจากไหน
ซึ่งนักศึกษาบอกว่านักศึกษาไม่เมา
คนที่มาทำร้ายเขานั่นแหละลักษณะเหมือนเมา
แล้วนักศึกษาก็ไม่รู้ไงว่าเป็นตำรวจเพราะว่าไม่ได้ใส่เครื่องแบบ
แล้วก็ไปใส่กุญแจมือนักศึกษาเขาด้วยนะ
แต่นักศึกษาบอกว่า มีรถสายตรวจขี่มา
ขี่รถจักรยานยนต์มาใส่เครื่องแบบมาด้วยนะคะ
แต่พอมาถึงไม่ห้าม
ไม่ห้ามด้วยนักศึกษาบอกว่าเหมือนกับว่าสายตรวจเนี่ย
ยดน้อยกว่าตำรวจที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายนักศึกษา

คือที่ยืนอยู่เนี่ยคือเป็นสายตรวจที่ตามมาทีหลัง ตาม
ทีหลัง คนนะเมื่อกี้ที่เห็นใส่เครื่องแบบ ตามมาทีหลังไม่ห้าม
แต่ที่เห็นปึกปักนี่ก็คือไม่เป็นแบบมุมที่เราไม่ได้อยู่ในกล้องนะคะ ใช่
แต่ได้ยินเสียง รถที่ถ่ายภาพเอาไว้ได้เนี่ย
เขาบอกว่าขณะที่รถตำรวจไล่ล่ารถของนักศึกษา

เขาก็เลยขับตามมาเพื่อจะบอกว่าคุณคุณชนรถฉัน
แต่สุดท้ายพอขับตามมาเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาก็เลยจอดอยู่ข้างหลัง ถ่ายภาพเอาไว้ค่ะ
ซึ่งคนที่ถ่ายภาพเอาไว้เขาบอกเขานั่งอยู่ในรถ
เขาก็ไม่กล้าลงมา ตำรวจชัก ปืนขึ้นมา ขู่ด้วย นะคะค่ะ เดี๋ยว เอามา ตั้งนี้
ขอว่าอย่าลงมาอย่าถ่ายภาพอย่าถ่ายรูป

เขาก็เปิดตัวเลยว่าผมพร้อมจะเป็นพยานให้กับกลุ่มนักศึกษากลุ่มนี้ด้วย
นี่ก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่ถูกพูดถึงกันเยอะเลยค่ะในโลกโซเชียลว่า
ถึงแม้ว่านักศึกษาคือนักศึกษาบอกว่าไม่ได้ชนไม่ได้ชน รถตำรวจ ค่ะ
ตำรวจปาดหน้าแต่ตำรวจบอกว่ารถนักศึกษาไปชนรถตำรวจ

แต่ว่าชนมันต้องไล่ล่ากันขนาดนั้นเหรอคะ
จะ ชนหรือไม่ชนคุณเป็นตำรวจคุณก็ไม่ได้ถึงขั้นต้องไล่ล่าและยิงปืนใส่เขานะคะนั่นน่ะสิ
ใช่ไม่ได้เป็นอำนาจของเจ้าหน้าที่ที่จะมาใช้แบบนี้นะคะ ค่ะค่ะ
ถ้าคุณเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบแล้วคุณจะจับเพราะว่าเขามาขับชนคุณเนี่ย
คุณต้องแสดงตัวว่าคุณเป็นตำรวจและคุณไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายร่างกายนักศึกษาจน

แล้วก็หลังจากที่คลิปนี้เนี่ยเผยแพร่ในโลกออนไลน์นะคะ
มีกระแสออกมาวิพักษ์วิจารณ์เยอะ

นักร้องชื่อดังนะคะคุณเจเจตริน

บอกว่าเคสนี้ไม่ไหวจริง

ซึ่งก็มีคนเข้ามากดไลค์กว่า หนึ่งหมื่น ครั้ง
รวมถึงมีคนนำไปตั้งกระทู้ร้องเรียน

กฎหมายบ้างอดีตผู้พิพากษา

ก็มาแสดงความคิดเห็นในโพสต์ เฟซบุ๊ก

โพสต์ข้อความแนะนำให้นักศึกษาทั้ง ห้า ราย

กระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจกลุ่มนี้

ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เจ็ดสิบสอง
แต่เป็นการกระทำที่ลุแก่อำนาจ

อยู่ในมือจะทำอะไรก็ได้
พอเรื่องเงียบก็ได้ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปตามปกติ
แต่เคสนี้เรียบร้อยให้ออกจากราชการแล้วนะคะ

ขอบอกให้นักศึกษาที่ถูกกระทำทุกคนเนี่ยรู้ว่า
ถ้าตำรวจไม่ดำเนินคดีแก่เจ้าหน้าที่กลุ่มนี้
นักศึกษามีอำนาจที่จะฟ้องต่อศาลด้วยตนเอง
ถ้าไม่สามารถหาทนายความได้ก็ไปขอความช่วยเหลือจากสภาทนายความ
หรือว่าเนติบัณฑิตยสภาก็ได้
เพราะไม่ควรปล่อยให้กรณีเช่นนี้เงียบหายไป
เฉกเช่นคดีอื่นๆที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้ง
ก็โพสต์ขอบคุณผู้บัญชาการภาคหก
ที่ให้เจ้าหน้าที่ผู้ก่อเหตุออกจากราชการค่ะ
โดยระบุว่าพวกเราชาวนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏ
ท่านทำถูกแล้วครับ ขอชื่นชมที่ไม่เข้าข้างผู้กระทำความผิดครับ
ค่ะ ซึ่งทางตำรวจก็บอกว่าในพื้นที่พิษณุโลกมีตำรวจกว่า สองพัน นาย
ตำรวจดีก็มีอยู่เยอะแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันก็กระทบกับภาพลักษณ์ของตำรวจก็ออกมาขอโทษประชาชนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งนักศึกษาที่บาดเจ็บก็ไปชี้ตัวตำรวจทั้งสามนาย
ทุกคนก็ชี้ตัวถูกต้องหมดเพราะว่าเห็นกันชัดถูกทำร้ายกันขนาดนั้นนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าออกจากราชการแล้ว confirm สามใบนี้